เมนูทั้งสนุกทั้งน่ากินกับเมนูข้าวเขยาว

ใส่แก้วมาเลยเอาแบบสะดวกทานง่ายไม่เลอะเทอะ
เพียงแค่คุณตักเมนูอาหารใส่แก้วใช่ไหมเขาจัดเสิร์ฟแบบนี้อยู่แล้ว
คุณปิดฝาแล้วเขย่าเลย
แล้วก็เอาหลอดเจาะลงไปแล้วดูดได้เลย
ชาไข่มุกแล้วอันนั้นน่ะ เออ

มันยังไงอะ ก็ตักทานสิคะคุณค่ะ
เมนูสุดสร้างสรรค์นี้นะคะตั้งชื่อเมนูนี้ว่าข้าวเขย่าไม่มีโลโก้
เออข้าวเน้นไข่ดาวฟองโตแล้วก็มีพวกแบบหมูทอดหรือว่าเมนูมากมายหลากหลาย
อยู่ในแก้วนี้แก้วเดียวทำทานกันโอ้โหอร่อยนะ
เจ้าของเมนูบอกว่าเธอเนี่ยรับจ้างทำตามที่ลูกค้าสั่ง
ตอนนี้คือยังไม่มีการทำขายแบบเป็นทางการไงเลยไม่มีโลโก้
เออแต่ถ้าใครสนใจอยากจะชิมอยากจะลองทำเธอบอกได้นะ
คุณเหมียวสี่แปดเก้าคุณจะได้ไอเดียเนอะมีความคิดสร้างสรรค์
แล้วก็ทำให้การทานง่ายขึ้นไม่ต้องเลอะเทอะถูกไหม
มันอยู่ในแก้วแล้วใช้ช้อนตักเอาอะไรแบบนี้
รู้เหมือนกันนะเวลาทานแล้วหรือไม่ก็เวลาเขย่าออกแล้วเนี่ย

มันก็จะคล้ายข้าวคลุกอะค่ะ
คลุกที่คุณคลุกให้สุนัขที่บ้าน

ของกินขาว
ไม่ดิฉันพูดก็เอามันเป็นเรื่องจริงไหมล่ะ

อย่าตีเจตนาดิฉันผิด

เขาจะบอกว่าที่แบบคุณชนะเคยกิน